ผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะกำลังรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยเก็บตัวอยู่ที่บ้านกัน
ทางฝั่งคนบันเทิงเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างเคร่งครัดอย่างดีเลยนะ
เช่นเดียวกับคู่นี้เลยค่ะคุณเป๊กเป็นนัทแล้วก็คุณนิวนพัดศร
ที่ตอนนี้กลายเป็นคนว่างงานแบบชั่วคราวกันทั้งคู่เลยนะคะ
คือมีเวลาอยู่บ้านด้วยกันแบบเต็มที่เลยเอาล่ะสิ งาน นี้อยู่ บ้าน เออทำยังไงอะ

หลายคนลุ้นว่าเออทำการบ้านดีไหม
ปั๊มเบบีหรือเปล่าจะมีแพลนปั๊มลูกด้วยหรือเปล่า

ไหมอยู่ ทำอาหารบ้างพอกินไปเยอะๆมี
คนสั่งอาหารมาให้กินบ้างก็